คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจรนะครับ
เกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดปฐุมธานีลักษณะคล้ายเดิมเลยค่ะ
โจรขโมยล้อแม็กซ์แต่คราวนี้มันแสบกว่าเดิมนะคะ
มันขโมยทีเดียวสี่ล้อเลยหนึ่งคัน

เอาอะไรไปบ้างหนึ่งล้อแม็กซ์สี่ล้อ
ยางอะไหล่ทั้งหมดสี่ล้อ
แบตเตอรี่ด้านหน้ามันก็เอาไป

คือข้างนอกเราเข้าใจได้เพราะมันอยู่ภายนอก
แต่ถามว่าข้างในเอาได้ไงมันทุบกระจกไงคะ
เนี่ยมันกลายเป็นภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
รถมิซูบิชิมิราชคันนี้ ห้า กไก่ททงสี่

ส่วนใครจะไปตีเป็นเลขอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ

จอดที่ลานจอดรถคอนโดเล็กไซต์นวรรณคร
ถนนผนโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีนะคะมันเอาไปหมดเลยอะคุณ
ทีนี้ถามว่าเจ้าของรถเขารู้เรื่องได้ไง
เพราะปกติเจ้าของรถเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ
รถคันนี้จอดไว้ที่ลานลานจอดรถแบบนี้
แล้วตัวเธอเองทำงานอยู่ที่โรงงานในนวรรณคร
นานก็จะแวะเวียนมาดูรถตัวเองสักทีหนึ่ง
แต่เมื่อวานเนี่ยมันไม่ได้มาดูถามว่าเธอรู้ได้ไง
เมื่อวานไม่ได้มาดูเพราะมีคนไปถ่ายภาพรถของเธอ
แล้วไปโพสต์ไว้ในเพจชื่อเพจว่านิคมนวรรณคร
เพื่อนไปเห็นภาพในเพจเฮ้ยนี่มันรถของนางสาว
นัทธิราหนุ่ยโหน่งนี่เขาก็เลยแคปภาพนี้
ไปให้เจ้าของรถเนี่ยดูเจ้าของรถบอกว่าดูภาพครั้งแรก
ได้แต่พูดคำเดียวเลยมันจุกจริงจุกอกน้ำตาตกใน
เพราะอะไรเพราะว่ากว่าจะได้รถคันนี้มา
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณคะแล้วเขาบอกว่า
ปีใหม่เตรียมที่จะขับรถคันนี้ไปเที่ยว ดูสิ อ่าทีนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
เขาก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวกับใครนะแปลกใจมาทำแบบนี้
กับเขาทำไมแล้วตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้ด้วยนะคะ
ก็เลยฝากเจ้าหน้าที่เนี่ยในท้องที่สพคลองหลวงเนี่ย
ติดตามหัวขโมยรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ
ก็ผมว่านะโจรคงรู้ว่ารถคันนี้คือจะจอดทิ้งไว้
แล้วก็ไม่ได้มีคนขับไปไหนก็เลยคงส่องมานานแล้วนะครับ
ตอนนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดตามตัวคนร้าย